ทีนี้อยากจะพูดถึงหน่วยซิลนิดนึงคุณภาคภูมิคะ
ซิลต้องถือว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญจริงนะคะในการปฏิบัติภารกิจนี้
และวันนี้หน่วยซิลเขาเดินทางกลับบ้านค่ะ
โดยได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่นะคะ

กองเรือยุทธการจัดพิธีต้อนรับกำลังพลของกองทัพเรือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นาย

หลังเสร็จสิ้นภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่า
ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายนะคะ
คณะทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นาย
ประกอบด้วยหน่วยซิล หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นายค่ะ
นำโดยพลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้ว
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ

แพทย์เวชศาสตร์ใต้น้ำ

และกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือ
รวม สามสิบสอง นายนะคะ
ทั้งหมดเดินทางมาถึงสนามบินอุตภัว

เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะ
พอมาถึงเนี่ยนะคะมีการต้อนรับกลับบ้าน
ด้วยความยินดีปราบปลื้มนะคะ

เป็นประธานในพิธีให้การต้อนรับนะคะ
มีการคล้องพวงมาลัยให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยซิล
กำลังพลรวม๑๕๙นาย

ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการ
นำเจ้าหน้าที่ลงมาเป็นแถวเลยนะคะ

ความยินดีความปราบปลื้มแล้วก็มีเพลงบันเลงอยู่ตลอด
พลเรือเอกรังสฤษเนี่ยท่านก็ได้กล่าวต้อนรับกลับบ้านอย่างเป็นทางการค่ะ
ท่านชื่นชมทุกนายนะคะที่เสียสละในการปฏิบัติภารกิจนี้
แม้ว่าต้องเสี่ยงภัยแต่ทุกคนไม่ย่อท้อ
ภารกิจสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายค่ะ
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาต้อนรับทุกท่านในวันนี้
และขอขอบคุณในความเสียสละความอุตสาหะ พยายามและความมุ่งมั่นในการปฏิบัติภารกิจ
ของกำลังพลทุกนายที่แม้จะมีอุปสรรคที่ยากลำบาก เสี่ยงภัยจากอันตรายต่างๆ
แต่พวกท่านก็มิได้ย่อท้อและยังคงยึดมั่น ในการปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จผล
ถือได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของการเป็นทหารของชาติ และประชาชนอย่างแท้จริง
แต่ทุกคนก็ทุ่มเทจนจบภารกิจจนภารกิจนั้นสำเร็จลุล่วง
ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ส่งกำลังใจไปให้เจ้าหน้าที่
ที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของภารกิจนี้
แล้วก็แน่นอนค่ะก็ต้องฮูย่ากันหน่อยนะคะ
ฮูย่าอย่างพร้อมเพลียงกันเสียงดังกึกกล้องเลยค่ะ
สำหรับที่พวกเราไปทำงาน
จนเป็นผลงานที่คิดว่าพวกเราแล้วก็สื่อมวลชนได้ประจักษ์กันแล้วนะครับ
ก็ถือว่างานนี้เป็นงานที่ค่อนข้างยากพอสมควร
ถึงแม้ว่าเราได้เจออะไรต่างๆมากมายนะครับอุปสรรคเยอะแยะนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เมื่ออุปสรรคอยู่ตรงหน้านะครับ
แล้วก็เราไม่ท้อถอย เราบอกว่าเราสู้
เมื่อสู้แล้วกำลังใจเยอะครับเพียบเลย
คนที่จะพร้อมที่จะสนับสนุนเราให้สู้เนี่ยนะครับ
เพราะสภาวะนั้นเนี่ย ก็ทราบอยู่แล้วว่า
คนที่จะสามารถเข้าไปถึงน้องๆได้เนี่ย
ก็คงต้องมีหน่วยซิลหรือกำลังพลจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
กองเรือราชการ เป็นกำลังพลของกองทัพเรือหน่วยเดียวเท่านั้น
ที่สามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นได้
เราก็เลยต้องเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันนะครับ
ต้องขอขอบคุณทุกคนในกำลังพลของผมเนี่ย
ที่ได้ทำงานนี้จนเป็นที่ประจักษ์นะครับ
จนได้ถือว่าก็ประสบผลสำเร็จ
เราขอให้พวกเราแสดงพลังว่า
เราก็ได้ ร่วมมือร่วมใจกันทำงานนี้

ครั้งนะครับ โอ้โหครับปรบมือ
ด้านนาวาเอกอนันต์สุราวัล
ผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่๑
หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
หัวหน้าทีมซิลในการปฏิบัติภารกิจนี้นะคะ
ท่านก็เผยความในใจแบบนี้ค่ะว่า
ภารกิจนี้เนี่ยจริงแล้วมันเต็มไปด้วยอุปสรรคนะคะ
ความยากลำบากต้องต่อสู้กับธรรมชาติความมืดมิด

ทุกวินาทีมันเต็มไปด้วยความเสี่ยงจริง
แต่ซิลทุกนายก็พร้อมเผชิญ
เต็มใจอดทนต่อสู้และเสียสละค่ะ

เสี่ยงก็คือในถ้ำมีสภาพที่มืดสนิทนะครับ

เราทำงานอยู่ในถ้ำไม่ไม่รู้ว่ากลางวันกลางคืนนะครับ

น้ำในถ้ำนะครับมีสภาพเย็นเย็นมากนะครับ

พื้นที่บางช่วงที่จะต้องดำลอดถ้ำบางทีก็มีหินย้อยนะครับลงมา
ซึ่งเป็นอุปสรรคในการดำน้ำนะครับ
กำลังพลของเราไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำงานลักษณะนี้มาก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นการทำงานวันต่อวันเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ไปวันต่อวัน แล้วก็แก้ปัญหากันวันต่อวัน นะครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่
การปฏิบัติที่ มีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลานะครับ
ในขณะที่พวกเราไม่มีประสบการณ์ในช่วงสุดท้าย
ในช่วงที่จะลำเลียงทีมหมูป่าออกมา
ก็มีความโชคดีที่มีการระดมนักดำน้ำ
จากต่างประเทศที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ

มาช่วยเราทำงานในช่วงสุดท้าย
ซึ่งบุคคลเหล่านี้ถือว่าเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญ
ที่เราได้ศึกษาบทเรียน
จากเขาศึกษาประสบการณ์ศึกษาเทคนิค
ทุกอย่างนะครับจากจากผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับหน่วยงานของกองทัพเรือ
ที่จะได้นำไปศึกษาปรับปรุงแก้ไข

ที่จะปฏิบัติในภารกิจเสี่ยงๆแบบนี้ทุกภารกิจนะครับ
ภารกิจของหน่วยซิลนี่ก็เป็นภารกิจแบบลับสุดยอด
แต่ละท่านที่มาวันนี้ก็จะเห็นว่าก็จะใส่แมส

เพราะว่าต้องทำงานเพื่อความลับของทางราชการอีกเยอะนะครับ
ก็วันนี้ยังได้มีการกล่าวยกย่องเชิดชู
จ่าเอกสมานกุนันหรือว่าจาแซมด้วยนะครับ

ไปช่วยงานในครั้งนี้แล้วก็เสียชีวิตในถ้ำหลวง
ขณะที่ดำน้ำไปวางขวดอากาศนะครับ

โดยทุกคนทุกท่านวันนี้บอกว่า
จาแซมนี่คือวีรบรุษแห่งถ้ำหลวงตัวจริงนะครับ
วันนี้พลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้ว
ผู้บัญชาการหน่วยซิลท่านยังได้พูดถึงกำลังใจที่ดีด้วยนะฮะ

ภรรยานี่เป็นกำลังใจที่ดีให้คำแนะนำ
เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในครั้งนี้ด้วย
พี่น้องเราเนี่ยที่ได้สูญเสียหนึ่งนายนะครับ
ก็คือจ่าเอกสมานกุนันนะครับ
ในประเด็นนี้ผมก็ถือว่าเขาเป็นผู้เสียสละนะครับ

ปัจจุบันก็ถือว่าเป็นวีรบุรุษของชาวโลกไปแล้วนะครับ
ถึงแม้ว่า พี่น้องเราเนี่ยได้เสียชีวิตไปเนี่ย

ผมคิดว่าเขาไปอย่างวีรบุรุษ

อ่าคือเจ้าหน้าที่หลายท่านบอกว่า
ปฏิบัติงานในถ้ำหลวงเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน

คือเราอย่าไปคิดว่าโอ้โหหน่วยซิลนี่แข็งแรง
ดำน้ำแบบนี้สบายไม่ใช่นะฮะ

เพราะว่าสภาพในถ้ำเนี่ยมันโหดมากนะครับ
ครอบครัวของเจ้าหน้าที่หน่วยซิลวันนี้
ก็นำดอกกุหลาบสีแดงมารอต้อนรับนะครับ
อย่างครอบครัวนี้ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าลูกชายถูกเรียกตัวไปปฏิบัติภารกิจที่ถ้ำหลวงเป็นชุดแรกเลย
ตั้งแต่๒๓มิถุนายนตอนเกิดเหตุไม่ทันได้บอกพ่อกับแม่ด้วยซ้ำ
ไปสามวันลูกชายถึงโทรมาหาแล้วก็บอกว่าตอนนี้อยู่ที่ถ้ำหลวงเชียงรายนะ
ช่วยเด็กติดถ้ำหลวงตอนนั้นก็ยอมรับว่าเป็นห่วงมาก
แต่ก็ให้กำลังใจไปเพราะเชื่อว่าลูกชายแล้วก็หน่วยซิลทั้งหมด
จะปฏิบัติภารกิจสำเร็จแน่นอนวันนี้เมื่อเดินทางกลับมาแล้ว
ภารกิจสำเร็จแล้วจึงดีใจมากที่ลูกชายแล้วก็ทุกคนปลอดภัย
คิดถึงลูกมากเพราะว่าไม่ได้เจอหน้ากันสิบกว่าวัน
แต่ก็เข้าใจดีแล้วก็บอกลูกเสมอว่าต้องช่วยเด็กให้ได้
สิ่งแรกที่อยากทำคืออยากเข้าไปกอดแต่รู้ว่าคงไม่ได้นะครับ
แค่ได้เห็นหน้าก็ดีใจแล้วถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวและคนไทยทั้งประเทศ
ใจมากเลยภูมิใจที่ลูกไปช่วยเหลือสังคมและ
ก็ประเทศชาติทั้งทั่วโลกด้วยก็ได้รับรู้ว่า ประเทศไทยยังลำบาก
อยู่มากนะเป็นห่วงก็เป็นห่วงครับแต่เขาไปทำงานได้แบบ
นี้ก็ดีใจดีใจมากเด็กรอดชีวิต
มาได้ก็ มันเหนือสิ่งอื่นใดแล้ว บางที เขาออกจากถ้ำมาเขาก็จะไลน์มาหาแม่บางทีก็โทรมาหาแม่แม่หนูสบายดีนะ แม่ไม่ต้องห่วงนะอย่างเงี้ย แม่ก็ดีใจแล้วลูกสบายดีแล้วต้องดูแลตัวเองนะลูกนะ ต้องเอาตัวรอดให้ได้จะช่วยเด็กที่ออกมาหนูต้องดูแลน้องให้ดีนะ
ก็ยังมีภาครัฐประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับที่มารอต้อนรับกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
หน่วยงานภาคเอกชนอย่างโรงกลั่นน้ำมันมับตะพุธที่จังหวัดระยองที่อยู่ใกล้
ก็นำผ้าห่มห้าสิบผืนมามอบให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยซิลนะครับ
เพื่อเป็นของขวัญต้อนรับการกลับมา แล้วก็เป็นกำลังใจในการปฏิบัติงานนะครับ จะมาแสดงความยินดีกับพวกเรา แล้วก็กองทัพเรือที่ได้สนับสนุนนะครับ พี่
เมื่อสักครู่ก็ได้บอกถึงท่านผู้บัญชาการหน่วยซิลนะ
พูดถึงกำลังใจสำคัญที่อยู่หลังบ้านนะฮะ

นักวิทยาศาสตร์คนแรกใช่ไหมที่ไปแอนตาร์กติก
แอนตาร์กติกาอยู่สี่เดือน แล้วก็มีตรงนี้มาอยู่เดือน
แล้วก็คอยประสานงานเรื่องเครือข่าย
จากงานนี้เป็นงานเกี่ยวข้องกับ ธรรมชาตินะครับจะมีเครือข่ายเยอะแยะเลย
เครือข่ายที่มีอีกหลายส่วนนะที่ทำงานให้ผมที่เขาไม่เปิดเผยตัวครับ
ท่านบอกว่าเวลาท่านสั่งงานลูกน้องเนี่ยลูกน้องฟังลูกน้องกลัวนะ
แต่มีคนนึงไม่กลัวผม ให้คำแนะนำผมด้วย ใครฮะ
จากใคร ถูกต้อง ภรรยา แนะนำแล้วต้องเชื่อด้วย
ถูกต้องค่ะ อุ๊ยจริงๆนะคนที่บ้านสำคัญนะคือเป็นกำลังใจไง นะคะ อ๋อใช่ฮะ
ถ้าเชื่อภรรยาก็ประสบความสำเร็จทุกคนแหละครับ
ถูกต้องค่ะ เหมือนคุณภาคภูมิเช่นเดียวกันค่ะ ครับ
ทีนี้ทุกคนก็ต้องถูกส่งไปตรวจสุขภาพเหมือนกันนะคะ
ถึงแม้จะเป็นหน่วยซิลแข็งแรงขนาดไหน
ก็ต้องไปประเมินอาการหลังจากปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะคะ
คือถ้า พูดถึงหน่วยซิลไม่รู้จะใช้คำพูดไหนดีเนอครับ
คือเท่มากมันน่าภูมิใจมาก
ยอดมนุษย์มนุษย์กบสุดยอด
ยอมใจมากอะไปสมัครเป็นหน่วยซิลกันเถอะ

กองเรือยุทธการประกาศรับสมัครข้าราชการเข้าเป็นนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมประจำปี
งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ

เป็นทหารชั้นศัลยบัตรกองทัพเรือเก้านายประทวนแปดสิบนายอืม
นอกหน่วยกองทัพเรือก็จะมีกองบัญชาการกองทัพไทยสองนายกองทัพบกห้านายกองทัพอากาศสองนายตำรวจสองนายอายุไม่เกินยี่สิบเก้า

ใช่เขาคัดเลือก ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ
สำหรับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการเขามีการทดสอบนะคะ

พื้นต้องให้ได้สามสิบครั้งในสองนาที

เอาสามสิบครั้งแต่ไม่กำหนดนาทีได้ไหม
ลุกนั่งต้องเกินสี่สิบห้าครั้งในสองนาที
คงไม่ใช่ลุกนั่งแบบที่เราลุกนั่งกัน
ไม่ออกเหมือน ซิทอัพอย่างนี้ไหม เออซิทอัพซิทอัพ วิ่งกลับตัวสามร้อยหลาในหกสิบวินาที วิ่ง หนึ่งพันหกร้อย เมตรในเจ็ดนาที ว่ายน้ำ หนึ่งพันแปดร้อย เมตรในห้าสิบห้านาทีอันนี้แค่คัดเลือกนะคะ โอ้โหต้องแบบขึ้นลงขึ้นลง อ่า อ๋อโอ้โห

คือต้องผ่านตรงนี้ก่อนถึงผ่านขั้นตอนการคัดเลือก
ถูกต้องค่ะไปดูข้อมูลเพิ่มได้นะคะ